คลิปที่แชร์กันว่อนโลกโซเชียลเหมือนกันนะคะ
เป็นคลิปที่พนักงานร้านอาหารแห่งหนึ่งในภูเก็ต
ไปรุมทำร้ายไกด์นักท่องเที่ยวชาวจีนสามคนนะคะ

ตำรวจได้สั่งให้เจ้าของร้านปิดกิจการเป็นเวลาเจ็ดวัน
แล้วก็ผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความกับตำรวจเรียบร้อย

นายอาหนึ่งแซ่ลี่ นายนุกุลแซ่เฉิน และนายสุภชัยแซ่เจ้านะคะ
ทั้งสามมีอาชีพเป็นไกด์หรือว่าล่ามแปลภาษาจีน
ที่ถูกรุมทำร้ายร่างกายที่ร้านอาหาร
บนถนนอนุภาษตัดใหม่วัดนาคาตำบลวิชิต
ได้เข้าแจ้งความกับพันธุ์ตำรวจโทพีรพันธ์มีมาก
พนักงานสอบสวนชำนาญการพิเศษสถานีตำรวจภูทรวิชิตค่ะ
ทางนี้เพื่อให้ดำเนินคดีกับผู้ที่รุมทำร้ายร่างกาย สี่ คน

จากแนวทางการสืบสวนค่ะพบว่าก่อนเกิดเหตุ
ทั้งสามคนเนี่ยได้เข้าไปนั่งดื่มกินภายในร้านอาหาร
จากนั้นก็เริ่มเมาไม้แล้วก็ไม่พอใจบางอย่างภายในร้าน
ในสามจึงได้เริ่มทำลายข้าวของพังเสียหายนะคะ
ทำให้พนักงานได้เชิญทั้งสามออกจากร้าน
ขณะที่หนึ่งในสามพอเดินออกมานอกร้านปุ๊บ
ใช้เท้าถีบไปที่รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ที่หน้าร้าน
ทำให้พนักงานในร้านเนี่ยรวมไปถึงเพื่อนพนักงานที่นั่งดื่มกินอยู่
ต่างก็วิ่งกรูกันออกไปเปิดฉากชกต่อย
ดังคลิปที่ปรากฏอยู่ในโลกโซเชียลที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันนะคะ
คลิปที่ถูกโพสต์เนี่ยที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมาก
เพราะว่ามันเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่อยู่ด้านหน้าเท่านั้น
หน้าร้านเท่านั้นก็คือเห็นเฉพาะตอนที่ไกด์จีนถูกรุมทำร้ายนะคะ

เจ้าหน้าที่ได้สอบสวนแล้วก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันทำร้ายผู้อื่น

แล้วก็ตอนนี้อยู่อยู่ในขณะเตรียมส่งสำนวนฟ้องศาลต่อ